เอาไปเรื่องของอีกหนึ่งบุคคลที่โอ้โหตอนนี้นะ
ขยับไปไหนมาไหนก็เป็นเรื่องเป็นข่าวเนอะ
หลังจากที่มีการตั้งคำถามว่าจบดรจริงหรือเปล่า
คือมันกลายเป็นประเด็นต่อเนื่องไปเรื่อยแล้วค่ะ
คุณสมบัติเหมาะสมไหมตกลงคดีความเป็นยังไง
แล้วดรที่ได้มาเนี่ยจริงหรือเปล่า
ซื้อหรือเปล่าเขาเอาไปวิทยานิพลไปโชว์เลย
นี่มีเล่มด้วยมีใบเซ็นรับรองจากมหาวิทยาลัยด้วย
นะร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำวุฒิการศึกษาวิทยานิพนธ์แล้วก็ใบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสหรัฐมาแสดงว่าเขาจบจริง นะแสดงให้สื่อมวลชนดูยืนยันไม่ได้ปลอมวุฒินะตามที่ถูกกล่าวหา
โดยชื่อว่าเป็นการพุ่งเป้าโจมตีหวังดิสเครดิตรัฐบาล

ก็เป็นตัวการหลักในการรวบรวมสมาชิกของพักต่างเป็นรัฐบาล
แล้วก็รวมตัวกันในการจัดตั้งรัฐบาล
จะฟ้องดำเนินคดีแล้วด้วยนะครับ

ซึ่งบอกว่าร้อยเอกธรรมนัฐนั้นจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยนานาชาติ

ข้อมูลดังกล่าวแตกต่างจากที่ทีมข่าวของเราตรวจสอบในเว็บของสภา
ที่พบว่าข้อมูลด้านการศึกษาของร้อยเอกธรรมนัฐนั้น
จบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ

มันก็เลยเป็นที่สงสัยว่าเอ๊ทำไมวุฒิถึงไม่ตรงกันแบบนี้

วิกิพีเดียต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมไม่ได้เชื่อถือได้มากขนาด
เพราะว่าใครก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นปริญญาของมหาวิทยาลัยเมืองนอกจริง